ท่านผู้ชมครับเกาะคำชโนธที่บ้านดุงอุดรธานี
มีผู้ที่เลื่อมสายศรัทธาเดินทางไปเนี่ยมากมายแบบทุกวันนะฮะ
ทีนี้ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าอยากให้เปลี่ยนคณะกรรมการบริหารคำชโนธ
ขอให้เปลี่ยนแบบยกชุดทั้งชุดเลย
ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นชาวบ้านเขาบอกเขามีหลักฐาน
เขาไปเห็นภาพของคณะกรรมการคำชโนธทั้งชุด
กำลังนั่งนับเงินที่มีคนมาทำบุญ มาบริจาคต่าง
แล้วมีบางคน ทำแบบแม่เดี๋ยวไปดูภาพดีกว่า
เห็นไหมฮะเงินนี่กองเต็มเลยนะครับ
ปึ๊บ คือตรงเนี้ยทางคนที่เขาเอาคลิปมาเผยแพร่ที่เป็นในฝั่งของชาวบ้านเนี่ย
อ้างว่ามีคณะกรรมการบางคนเนี่ย แอบเอาเงินเนี่ย ที่อยู่บนโต๊ะจำนวนมากเนี่ยนะฮะ
ดึงลงไปเอาไว้ใต้โต๊ะ ไปใส่ตะกร้าที่อยู่ข้างล่าง
อย่างนี้ถือว่าไม่โปร่งใสหรือเปล่า
แอบลักเอาเงินบริจาคของผู้ที่มาทำบุญที่เกาะคำชโนธหรือเปล่า
อันนี้เป็นในมุมของชาวบ้านนะฮะที่เขามองว่าอย่างนี้นะครับ
ผู้ที่มาร้องนะครับขอให้เปลี่ยนคณะกรรมการบริหารคำชโนธทั้งชุดเนี่ยนะฮะ
บอกไม่โปร่งใสยักยอกเงินบริจาคเนี่ยคือชาวบ้านโนนเมืองหมู่สิบเอ็ดตำบลบ้านม่วง
เป็นชาวบ้านจำนวนหนึ่งนะฮะนำเอกสารนะครับนำหลักฐานกล้องวงจรปิดตรงนี้
มาร้องเรียนต่อนายอำเภอบ้านดุงนะครับเพื่อขอให้เปลี่ยนคณะกรรมการบริหารคำชโนธชุดปัจจุบัน
ซึ่งชุดนี้อยู่มา ห้าหก ปีแล้ว เนื่องจากไม่โปร่งใส หลังไปเห็นหลักฐานการตรวจนับเงินบริจาค
การขายเหรียญปู่ย่าคู่บรมี
การตั้งโต๊ะเรียกรับเงินจากนักท่องเที่ยวที่ลานบวงสวง
มีการก่อสร้างสิ่งต่าง
ไปบุกรุกสิ่งแวดล้อมในคำชโนธอีก
แล้วก็นี่ฮะคลิปการยักยอกเงินบริจาคอีก

หนึ่งในตัวแทนชาวบ้านบอกว่าอยากให้นำกรรมการชุดนี้ออกทั้งหมด
แล้วถามว่าจะให้ใครมาทำงาน ชาวบ้านบอกก็แต่งตั้งตัวแทนจาก ค่ะ
ชาวบ้านนี่แหละขึ้นมาทำหน้าที่บริหารคำชโนธกันเอง แล้วก็
ต้องการทราบข้อเท็จจริงด้วยว่าไอ้ที่เห็นในคลิปตรงนี้เนี่ย
ตกลงคือยังไง ยักยอกหรือว่าเอาไปวางอีกจุดหนึ่ง เงินไม่หาย
ใช่ไหม แล้วทำกันมานานหรือยังอยากให้ทางในอำเภอเนี่ยช่วยตรวจสอบ

การยักยอกทรัพย์สินนะครับ ยักยอกทรัพย์สินของคำชะโนดครับผม ซึ่งเป็นหมู่บ้านหมู่ที่ สิบเอ็ด ดูแลอยู่
เป็นลักษณะเอาดึงเงินออกไป ครับดึงเงินออกไปครับดึงเงิน

ทีนี้ก็ต้องฟังอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะ เออมันเกิดอะไรขึ้นแม่เห็นไหมคือเราก็ มัน ค่ะ
ก็เห็นไม่ชัดเจนนะว่า ว่ากำลังทำอะไรมันแต่ชาวบ้านบอกอย่างเงี้ยหยิบ
เงินจากบนโต๊ะแล้วก็เอาแขนลงไปใต้โต๊ะเนี่ยเอาเงินแอบไปวางไว้ใต้โต๊ะหรือเปล่า

คือทางผู้จัดการคำชโนธนะครับ เราไปถามผู้จัดการของคำชโนธนะฮะนี่ฮะ
ยืนยันว่าการบริหารงานการจัดการพื้นที่คำชโนธทุกอย่างเป็นไปอย่างโปร่งใส
ทำทุกอย่างตามระเบียบข้อบังคับตามขั้นตอนทุกอย่าง
ในพื้นที่เกาะคำชโนธมีกล้องวงจรปิดติดอยู่ทุกจุด
โดยเฉพาะห้องตรวจนับเงินเงินทำบุญเงินบริจาคต่าง
บริเวณที่มีตู้บริจาคก็มีกล้องวงจรปิดซึ่งมีอยู่หกตู้
คณะกรรมการบริหารคำชโนธเนี่ยมีอยู่ห้าหกคนนะฮะ

ในจำนวนนี้ทั้งหมดจะมีคนรู้รหัสตู้บริจาคต่างเนี่ยแค่หนึ่งคน
แล้วมีตัวแทนอาสาสมัครเป็นคนถือกุญแจเอาไว้อีกคนนึง
ไม่ใช่ว่ารู้รหัสคนนึงแล้วก็ ถือกุญแจด้วยซึ่ง

ตู้บริจาคบริเวณปากนาคจะตรวจนับเงินทุกวัน

แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ของธนาคารเนี่ยมารับเงินไป

เอาเป็นว่าถ้าชาวบ้านไม่สบายใจ

ผู้จัดการของคณะกรรมการคำชโนธบอกว่า
เดี๋ยวจะเรียกประชุมคณะกรรมการ
เพื่อที่จะมาหารือวางแนวทางในการแก้ไขปัญหากัน
เพิ่มความเข้มงวดปลอดภัยให้มากขึ้น
ต่อพ่อปู่แม่ย่าที่เกาะคำชโนธ
มีอันเป็นไปทุกคนแน่คือ
ชาวบ้านเขาบอกว่าเขาฟังแล้วมันก็เอาละก็
ก็เลยไม่รู้เอ๊ะตกลงอันนี้คือยักยอกหรือทำอะไร

ทำมาหลายครั้งคนเดียวหรือคนอื่น

ชาวบ้านโนนเมืองก็เลยไปพบตำรวจสพดงเย็นเลยนะฮะ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยไปแจ้งความขอเอาผิดกับคณะกรรมการคำชโนธ ที่มีพฤติกรรมเกี่ยวกับการยักยอกเงินบริจาคนะฮะ
โดยตัวแทนชาวบ้านเนี่ยบอกว่าเรื่องดังกล่าวเท่าที่ฟังจากการชี้แจงของกรรมการ แล้วก็ยื่นไปทางนายอำเภอเนี่ยมันไม่ค่อยคืบหน้า
คลิปเนี่ยถามว่าได้มายังไงได้มาจากผู้หวังดีที่เอามาให้ชาวบ้าน ชาวบ้านก็เลยเอาไปให้นายอำเภอตรวจสอบ นะ
แล้วก็ร้องไปที่จังหวัดด้วยเชื่อว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องจริงแต่ทีนี้พอไม่คืบเนี่ยก็เลยอยากให้ทางตำรวจอยากให้พนักงานสอบสวนมาสอบสวนมาสืบสวนหาข้อเท็จจริงให้
พันธุ์ตำรวจโทจำลองทัพศรีแก้วรองภูมิกับการสืบสวนสอบสวนของสพดงเย็นนะครับ
เดี๋ยวก็ต้องทำตามขั้นตอนก็คือต้องเอาคลิปหลักฐานเนี่ยไปตรวจสอบว่าคนในคลิปมีใครบ้าง ค่ะ
หลังจากนั้นก็เรียกแต่ละคนมาสอบสวน ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยคือการกระทำแบบไหนอย่างไร
เดี๋ยวต้องขอขั้นตอนในการตรวจสอบก่อนนะฮะ
แล้วก็เดี๋ยวต้องไปดูรายงานการตรวจนับเงินจากผู้บริหารของคำชโนธด้วย
ว่าเงินในแต่ละวันที่เขาตรวจนับเสร็จแล้วเขาฝากแบงค์อะ
ว่ามันสอดคล้องกับจำนวนเงินที่กล้องวงจรปิดจะจับเอาไว้ในแต่ละวันไหม

ว่ามันน่าจะเป็นเท่านี้เท่านี้ไหมหรือยังไง
มันก็ต้องมีคำตอบให้สิ้นสงสัยอะเนาะ
นี่เห็นไหม แม่ อ่า